ของขลังของดีกันบ้างดีกว่าของคุณอาสัญญาพรนารายนี่
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะมีโอกาสไปเปิดบ้านของคุณอาสัญญาคุณผู้ชมคุณอา
เนี่ยเอาของดีมาโชว์เลยของดีแต่ละชิ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะมีที่มาที่ไป
คาถาบูชาฟังดีๆนะขอได้ไหว้รับมีทรัพย์ตลอดสาธุ สาธุ
แกบอกว่าขอให้มีงานก็มีงานขอให้เป็นที่รักก็ได้ตามนั้นเลย
ก็มีแต่คนเมตตามีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือทุกองค์ทุกเสียนเนี่ยบันดาลพรให้เท่ากันหมด
แล้วก็ความศรัทธาที่เกิดขึ้นอยู่กับคนบูชา
โอ้โหดิฉันรูปหน้าจอทีวีได้ไหมอะไรนะ
เขาบอกว่าอะไรนะต้องรูปแล้วรูปเลย
เห็นหน้าจอทีวีดิฉันไปรูปเอาหน้าจอนั่น

ดูลักษณะหินสิโอ้โหมนต์เชียนะ
เป็นสีดำเขาเรียกว่าหินเหล็กไหลเสียนรือสีนะคุณผู้ชมนะ
ขอได้ไหว้รับมีทรัพย์ตลอดอ่า
และที่คุณอาดวงจันทร์เล่าให้เราฟังนะยังไม่หมด
ยังมีเรื่องราวอัศจรรย์ใจอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ที่ฟังแล้วบอกเลยนะว่าขนลุกคุณผู้ชม
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาดวงจันทร์เขาไปไหว้พ่อปู่ฤษีที่วัดราชบำรุง
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าพ่อปู่เนี่ยนะ
อยากจะไปอยู่ด้วยต้องแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารให้ได้เห็น
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเดินออกมาจากวัดเท่านั้นแหละ
เจอรูปใบนี้เลยค่ะมันตรงกับมโนภาพที่นึกไว้ในใจ
ตอนที่อธิษฐานเลยภาพนี้เลย
หลังจากนั้นก็ได้นำรูปนี้ไปหานักโหรศาสตร์ท่านหนึ่ง
ท่านก็บอกว่าคนในรูปนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมดูภาพนะมีตัวตนจริงแล้วก็เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังด้วย
เหตุการณ์หลังจากนั้นจะเป็นยังไงไปฟังคุณอาดวงจันทร์เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
อาขอเวลาเก้าปีในการที่จะได้เจอตัวเป็นๆสัมผัสได้มีตัวตน
อาก็เลยขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏตอนปีสี่เก้าก็ไปอธิษฐานบนยอดเขาคิชกูฏ
กลับมาก็เอารูปใบนี้ไปให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็ยังพูดคำเดิมว่ารูปใบนี้คือนักร้องลูกทุ่ง
ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเชียวละแต่จำชื่อไม่ได้ อัศจรรย์ไหมมาเจออาสัญญา
อาสัญญาคือนักร้องลูกทุ่งที่มีรอยสักเป็นรูปนารายณ์อยู่ทั้งตรงหน้าและอยู่ตรงหลัง แล้วอธิษฐาน
ซึ่งอาก็ไม่เคยทราบมา ก่อนว่าแกมีรูป รอยสักอะไรอย่างนี้ อ๋อ ไม่เคยไม่มีค่ะใช่ค่ะ ก็เลยชวนอาสัญญาไปหาอาจารย์
พออาจารย์เห็นปั๊บอาจารย์ก็ยิ้มและอาจารย์ก็บอกอ๋อคนนี้นี่เองเพิ่งจะนึกชื่อออกว่าสัญญาพรนารายณ์
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือคุณอาสัญญาพรนารายคู่บุญของคุณอาดวงจันทร์นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็ขนลุกนะไม่น่าเชื่อนะออกจากวัดมาปุ๊บเห็นภาพนี้ทันทีอะ